สองพี่น้องเด็กดีขยันและกระตันยูกันหน่อยนะคะที่จังหวัดสุรินค่ะ
น้องสู้ไม่ถอยจริงโดยเฉพาะใกล้จะเปิดเทอมแล้ว
น้องบอกขอทำทุกอย่างเลยเขาเป็นพี่น้องกันนะคะ
สองคนนี้นะคะคนน้องอายุเก้าขวบค่ะ
คนพี่เนี่ยอายุสิบเอ็ดขวบคนเล็กชื่อน้องเติ้ลนะคะ
อยู่กับพี่สาวนางเด็กหญิง จารุณีค่ะ
อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์สิ่งที่เขาทำอยู่คือการกรอกปุ๋ยใส่ถุง
เติ้ลเล่าให้ฟังว่าอยู่กับคุณตาคุณยายพ่อแม่ไปทำงานที่กรุงเทพ
ช่วงนี้โควิดพ่อกับแม่ก็ไม่ได้มาเยี่ยมบ้านนะคะ
ตอนนี้น้องเองก็ต้องรับจ้างทุกอย่างค่ะแบ่งเบาภาระของครอบครัว
บางทีลุงป้าน้าอาสงสารไม่มีใครมาจ้างงาน
เอาลุงป้าน้าอาก็จ้างกันเองนะคะได้ครั้งละหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาท
ถามว่าเงินเนี่ยแบ่งยังไงน้องบอกว่าแบ่งออกเป็นสองส่วนค่ะ
ส่วนหนึ่งเอาไว้เป็นค่าขนมประจำวันอีกส่วนหนึ่งเก็บไว้เป็นค่าเทอม
เพราะใกล้จะเปิดเทอมแล้ว ล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่กรมกิจการเด็ก
และเยาวชนบ้านพักเด็กสุรินเข้ามาเยี่ยมค่ะ

พร้อมกับได้ขอเอกสารของเด็กทั้งสองคน
เพื่อเอาเข้าที่ประชุมหารือหาทางช่วยเหลือต่อไปค่ะ